จับบ่อนกันต่อค่ะคราวนี้ที่ชัยภูมิแต่ว่าที่ต้องไปจับบ่อนนี้นะคุณต้องบอกว่าเขากล้ามากเลยนะ
คือเปิดบ่อนห่างจากสพชัยภูมิอะคุณไม่ถึงโล
เรียกว่าอยู่ใกล้ล้วงคองูเห่า
ล้วงคองูเห่าจริงคือแล้วเปิดเป็นบ่อนนะคะ
ไม่ได้แค่ลักลอบเล่นพนันคือเปิดบ่อนเลย

เฉพาะกิจฝ่ายปกครองจังหวัดชายภูมิไล่จับนักพนันที่วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปกลางทุ่งนาแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่บุกเข้าไปจับบ่อนพนันไฮโลแล้วก็ไพ่ที่บริเวณกระท่อมนาบ้านแผ่นดินทองในตำบลกุดเลาะอำเภอเกษตรสมบูรณ์
ได้นักพนันมา สิบห้า คน ของกลางเป็นอุปกรณ์การพนันแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งค่ะ
จากนั้นก็แจ้งตำรวจจากสภ.เกษตรสมบูรณ์ไปรับตัวผู้ต้องหาทั้ง สิบห้า คน
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาบอกอุ้ยไม่ไหวแล้วอะ ครับ
เดือดร้อนมากเพราะว่ากลุ่มนักพนันในพื้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์และอำเภอใกล้เคียง
ชอบมานัดหมายกันแล้วก็ลักลอบเปิดบ่อนพนันที่ไม่ได้รับอนุญาตเป็นประจำเลย
สร้างความเดือดร้อนและรำคาญใจให้กับชาวบ้านมากแล้วก็สร้างแบบนี้มานานแล้ว
บางรายที่นักพนันกลุ่มนี้รู้ดีนะคะว่าชาวบ้านคนไหนขายทรัพย์สินได้ก็จะหลอก
คือหลอกล่อชักชวนทำทุกอย่างให้เข้าบ่อนจนเสียหายหมดเนื้อหมดตัวหลายคนแล้วคุณ
ส่วนการบุกจับครั้งนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิสั่งการลงมาเลยนะบอกว่าให้ฝ่ายปกครองเข้าจับโดยไม่ได้แจ้งให้ตำรวจในพื้นที่ทราบ
เพราะอย่างที่บอกมันอยู่แบบ จะว่าติดก็เกือบติดนะคะอยู่ใกล้กับสภ.ครับ เกษตรสมบูรณ์ไม่ถึงหนึ่งกิโลอะคุณไม่ถึงหนึ่งโลด้วยนะ ครับ